ทีนี้คุณผู้ชมพอเราเห็นความเคลื่อนไหวเรื่องนี้

สะเทือนขวัญสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่สยามภารกรเนี่ยนะคะ
รู้ไหมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปบุกจับกลุ่ม
ทั้งผู้ค้าทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง

เอาที่ทุ่งครุก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
ช็อตที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับกลุ่มค่ะ

อันนี้นะเป็นหมายค้นศาลอาญาธนบุรีนะ ที่ สี่แปดเจ็ดทับสองห้าหกหก นะ

เที่ยวเลยอันนี้ด้วยนะอันนี้เป็นลังด้วยนะกล่องนะ อืม เนี่ย มีปืน

ก็เอาหมายสารไปบุกจับนายวีรยุทธ์
ณฑีทรหรือว่าในโอยี่เรือ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ จริงๆเป็นคนภูเก็ตนะ

แล้วดูสิตอนที่เข้าไปในห้องเขาน่ะโอ้โห

มีแมกกาซีนอีกกว่าสี่สิบอัน
กระสุนปืนจุดสองสองกว่าสามสิบนัด
ถังทดสอบอาวุธปืนถังหนึ่ง

ไอซ์หกกรัมอุปกรณ์การเสพ

หลังจากที่จบสายอาชีวะปวสนะ
จากสถาบันอาชีวะในจังหวัดภูเก็ตแล้ว
ก็มาทำงานเป็นช่างซ่อมรถแล้วก็เล่นปืนบีบีกัน

เพื่อนแนะนำบอกเอ้ยโอเนี่ยดัดแปลงแบงค์กันดิ

ในโอยี่เรือคนนี้บอกว่าศึกษาข้อมูลจากโซเชียลเลย
ดัดแปลงแบล็งกันเนี่ยกลายมาเป็นอาชีพหลักไม่เป็นแล้ว
ช่างทรงช่างซ่อมหาตังค์มาใช้จ่าย
เอาไปทำอะไรอะซื้อยาบ้าค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้นะเคยโดนจับเกี่ยวกับ

คดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาแล้วด้วย
นี่คือนายโอยี่เรือ

นายปียบุตรอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็ถูกนำหมายสารไปจับตัวได้ที่ถนนพระรามสาม

แล้วก็มีของกลางนี่ตอนที่ไปจับนายปิยบุตรนะคะ
เป็นปืนแบล็งกันสองกระบอก
ผมไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายผมเป็นแค่คนประสานเฉย

ก็คือฝั่งคนซื้อกับฝั่งคนขายได้เจอกันเฉย
ปียบุตรทำอย่างนี้ได้ตังค์ดีเหรอ

อันนี้คือในพื้นที่กรุงเทพนะคะทุ่งครุกับบางคอแหลม
จุดสุดท้ายนู่นเลยค่ะไปที่ยาลา
ตำรวจสืบสวนลงพื้นที่
ใช่ทำไมไปถึงยะลาเลยอะไปที่
ไปที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองนะคะจับได้
แล้วคราวนี้ที่จับได้เนี่ยเป็นพ่อลูกด้วย
นายสุวรรณหงษ์พรามคณาจารย์อายุสี่สิบห้าปีผู้เป็นพ่อ
นายอัครวิทย์ใจทองอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นลูก แล้วยึดของกลางนะ กระสุนแบล็งกัน สองร้อยเก้า นัด แมกกาซีน เก้า อัน แล้ว มีเหล็กตัดท่อนดัดแปลง อืม
เป็นลำกล้องปืนอะ สามสิบสามแท่งสามสิบสามท่อน ครับ
แล้วสมุดบัญชีธนาคารสองเล่มอุปกรณ์อื่นๆเพียบ
คุณผู้ชม ที่อยู่หน้าจอนี่ค่ะอีกยี่สิบเจ็ดรายการนะคะอืม
ทีนี้ถามว่าทุกจุดรู้ได้ยังไงมันมีทั้งพื้นที่ที่กรุงเทพ
พื้นที่ที่ยาลาบอกอ๋อแกะรอย
จากเส้นทางการเงินของผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี
คือเขามีการติดต่อนะติดต่อผ่านทางออนไลน์นั่นแหละ
ไปหาพ่อลูกที่ยาลา สั่งซื้อปืน อ่า
คือตอนแรกอะนะ เขาสั่งซื้อลูกปืนก่อน
สั่งซื้อลูกปืนแล้วก็ลูกปืนขนาดเก้ามม.
จ่ายไปแบบพันอะหลักพันอะ
เพราะว่าไม่รู้ไงว่าจะได้ของจริงมาหรือเปล่า
ทดลอง ทดลองสั่งดู ก่อน ได้ของเปล่าอะไรเงี้ย ทดลองก่อนจ่ายไม่ เยอะจ่ายไม่เยอะอ๋อ
แล้วก็ได้ของจริงพี่เบิร์ตอีกสองวันต่อมา
ส่งมาที่คอนโดที่สาธรณ์เฮ้ยได้จริง

ถ้าได้จริงทำไงงั้นซื้อปืนได้แล้วสิ
เพราะว่าสั่งกระสุนมาได้ไงอ้าวต่อไปก็ซื้อปืน
สั่งซื้อปืนเนี่ยเงินไม่พอนะ
ต้องไปกู้ตังค์เด็กสิบสี่กู้ตังค์ผ่านแอปอะหมื่นหก
หลังจากนั้นก็ไปสั่งซื้อปืนทีนี้ คุณผู้ชม
ตำรวจเขาก็แกะรอยทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นพ่อลูก
แล้วก็ที่จับได้ที่กรุงเทพอ้าวเป็นเครือข่ายเดียวกันทั้งหมดนะคะ

เด็กสิบสี่เข้าถึงแอปกู้เงินแล้วคุณผู้ชม

อันนี้เป็นฝั่งผู้ที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เด็กวัยสิบสี่ในก่อเหตุคุณผู้ชม
แต่มาดูฝั่งผู้สูญเสียหน่อย ค่ะ
อย่างแรงงานที่เป็นพนักงานชาวเมียนมา
แล้ว ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่สยามพารากรครับ
นี่คือบรรยากาศการสวดอภิธรรมศพคืนที่สองเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะฮะ
ผู้ที่สูญเสียก็คือนางสาวโมมิ้น
หรือว่าชื่อไทยของเธอคือตะวันอายุ สามสิบปี ฮะ
บรรยากาศพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
จัดขึ้นที่วัดผาสุกมณีจากอำเภอปากเกร็ดที่นนทบุรีครับ
ก็มีเพื่อนร่วมงานมีนายจ้างก็มาทยอยร่วมงานกัน
แล้วก็มีอุปทูตและอัครราชทูต
สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐ

มาร่วมพิธีด้วยนะครับที่วัด ทีนี้คุณผู้ชมต้องฟังเพื่อนร่วมงานของนางตะวันครับ
เพื่อนร่วมงานบอกว่าตะวันผู้เสียชีวิตเนี่ยน่ารัก เพื่อนๆรัก อืม ครับ
แล้วตะวันก็ทำงานที่ไทยมานานแล้วสัก เจ็ดแปด ปี อ่า
ก่อนหน้านี้ย้ายออกไปทำงานที่อื่นเพิ่งจะกลับมาทำงานที่ร้านที่สยามภารกรได้ประมาณเดือนเดียว
แล้วก็มาประสบเหตุครับ ครับ
อย่างนายจ้างของคุณตะวันเนี่ยชื่อว่าคุณดานะคุณดาเป็นนายจ้าง
บอกว่าในเรื่องการดำเนินคดีไม่ว่าจะอาญาแล้วก็เรียกร้องความเสียหายทางแพ่งนั้น
บริษัทของคุณดาเขาเนี่ยมีทนายความเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วครับ
เหลือเพียงทางครอบครัวเดินทางมาถึงก็จะดำเนินการเรื่องเอกสารต่าง
จะได้ดำเนินคดีกับครอบครัวผู้ก่อเหตุได้
ในส่วนของนายจ้างซึ่งก็คือคุณดาเนี่ยยืนยันคำเดิมนะ

จะโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทให้กับครอบครัวของคุณตะวันอย่างไม่มีกำหนดอะ
อย่างไม่มีกำหนดก็คือหมายถึงโอนไปเรื่อย เรื่อย
เพราะปกติที่คุณตะวันทำงานได้แล้วเขาก็จะโอนเงินไปให้บ้านเขา
ที่นู่นให้ครอบครัวเนี่ยเดือนละหมื่นทุก เดือน เดือนละหมื่นเดือนละหมื่น
คุณผู้ชมถ้าจะมีนายจ้าง ตัวอย่างสักคนคุณดาเนี่ยแหละนะคุณดาเนี่ยแหละที่เป็นนายจ้างคุณตะวันเนี่ยคุณดาบอกว่า รู้ว่าคุณตะวันเขาเป็นลูกสาวคนเดียวแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเลย แล้วครอบครัวของคุณตะวัน ครับ
เขาจะเดินทางมาถึงที่งานศพในวันนี้ครับหกตุลาคม
ไปฟังเสียงในจ้างอย่างคุณดากันครับ
แล้วแม่จะเดินทางมาเมื่อไหร่ แม่เดินทางมาเมื่อไหร่ ถึงพรุ่งนี้น่าจะช่วงบ่ายๆมั้ง แล้วก็แล้วก็มามามาที่นี่ก่อนเลยใช่ไหม อันนี้หนูไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วฝั่งครอบครัวผู้ก่อเหตุล่ะเขาเขาขอโทษเขาแสดงความรับผิดชอบอะไรไหม อืม
คุณดาก็บอกว่าฝั่งนั้นเขาก็โทรมาขอโทษนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าคุณดาเขายังไม่ฝั่งครอบครัวผู้ก่อเหตุยังไม่สะดวกเข้ามาเคารพศพ

นอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมครับได้มอบเงินเยียวยา สองแสน บาท
ให้กับครอบครัวของคุณตะวันผู้เสียชีวิตด้วย
ขณะที่มูลนิธิตำรวจสอบสวนกลางที่มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธาน
ก็ได้ส่งตัวแทนมามอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับ